ควันในพื้นที่ภาคใต้ไปแล้ววันนี้มาที่กรุงเทพมหานครหน่อยนะครับหนึ่งปัญหาสำคัญที่เกิดขึ้นทุกๆปีก็คือเรื่องของปริมาณมลพิษรวมถึงฝุ่นละอองต่างๆที่จะมีการฟุ้งกระจายค่อนข้างเยอะและส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของคนกรุงเทพมหานครนะครับมันเกิดอะไรขึ้นทำไมช่วงนี้ต้องระวังเป็นพิเศษต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าในตอนนี้เองเนี่ยนะครับกระแสลมนั้นเริ่มมีการเปลี่ยนทิศทางนะครับเพื่อที่จะเตรียมตัวเข้าสู่ฤดูร้อนนะครับดังนั้นตอนนี้หนึ่งกระแสลมที่จะมีบทบาทมากยิ่งขึ้น
คือกระแสลมจากทางทิศใต้นะครับหอบเอากลุ่มความชื้นมาจากทะเลนะครับเข้าปกคลุมในบริเวณกรุงเทพมหานครในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
แน่นอนครับตอนนี้ก็ยังมีลมหนาวแผ่ลงมาเป็นระยะระยะนะครับ
การที่ลมหนาวแผ่ลงมาแบบนี้เนี่ยนะครับลมหนาวเกิดจากบริเวณความกดอากาศสูงอากาศ

พอจมตัวลงแบบนี้เนี่ยความชื้นที่มาจากทะเลเนี่ยนะครับ
ซึ่งมีลักษณะเบานะครับก็จะลอยตัวขึ้น
พอลอยตัวขึ้นไปไปเจออากาศเย็นที่กดทับลงมาครับ
กลายเป็นลักษณะกลุ่มหมอกเกิดขึ้น
การที่มีความชื้นลอยขึ้นมาแบบนี้ไม่ได้มาแต่เฉพาะความชื้นอย่างเดียวนะครับ
พร้อมกับกลุ่มควันพิษมาพร้อมกับฝุ่นละอองต่าง
ที่กระจัดกระจายอยู่ตามพื้นผิวตามถนนตามตึกรามบ้านช่องต่าง
เมื่อเราไปสูดเอาฝุ่นละอองเหล่านี้เข้าไปจำนวนมาก
สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือสุขภาพร่างกายนะครับ
ก็จะทำให้มีโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ
ตอนนี้มีการประกาศเตือนนะครับว่ามีบางจุดบางพื้นที่ในกรุงเทพ
โดยเฉพาะจุดที่มีการก่อสร้างรถไฟฟ้าจุดที่มีการก่อสร้างเยอะเนี่ยนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณแขวงวังทองหลางเขตวังทองหลาง
ริมถนนพระรามที่สี่รวมไปถึงบริเวณริมถนนลาดพร้าว
ขณะนี้เองมีค่าฝุ่นละอองเกินกว่าค่ามาตรฐาน
ใครที่จะเดินทางสัญจรในบริเวณดังกล่าวโดยเฉพาะตั้งแต่วันพรุ่งนี้
นับต่อไปวันสองวันคงจะต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์
แล้วก็สวมหน้ากากป้องกันฝุ่นละอองด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ